คุณต้องเก็บสลากินแบ่งรัฐบาลให้ดี
อย่าอย่าไปให้น้องหมามันเล่น
ไม่งั้นเนี่ยจะโดนแบบนี้ค่ะ

หนึ่งกุมภาพันธ์เลขท้ายสองตัวคือเก้าสอง
และสลากินแบ่งรัฐบาลฉบับนี้ก็คือ

คืองวดนี้พี่เขาอุตส่าห์จะได้เงินแล้ว

แต่สังเกตใบหนึ่งมันถูกหมากินแทะสักขาดวิ่นเลยนะคะ

ถูกกินไปใบหนึ่งยังเหลือใบหนึ่ง
ยังเหลืออีกใบ ยังเหลืออีกใบหนึ่งแต่คุณผู้ชมค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ถ้าหากสลากเนี่ยเสียหายไม่ว่าจะยับจะขาดจะพังจะอะไรก็แล้วแต่
พยายามเก็บเศษซากมันมาแล้วลองไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

หรือว่าทางข้อมูลที่เป็นหลักฐานสำคัญได้

เหตุการณ์ครั้งหน้าก็คือเก็บไว้ให้แบบ มิดชิด ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว เออเก็บไว้ให้ดีแล้วกันเนาะ อะมา มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผม

แชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง